นี่พระโดนฮะท่านผู้ชมครับ มีศรีกาคนหนึ่งนะ
ไปที่วัดในพื้นที่บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ค่ะ
ไปถึงในวัดเนี่ยไปบอกหลวงตาวัยแปดสิบนี่
จักรยานยนต์คันนี้อันนี้ตอนขี่ออกไป
เป็นภาพในกล้องวงจรปิดนะฮะที่เห็นจักรยานยนต์แล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่ง
เข้ามาถึงในวัดวัดโพตากนะครับมาหาท่านจ้าวาดวัดโพตาก
ท่านพระสุริวงศ์อภิยาโนนะฮะท่านอายุแปดสิบแล้ว
วัดโพตากอยู่ที่บ้านนาโนอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลบ้านไผ่
มาตรวจเรื่องของโควิดมาคนเดียวนะนี่หลวงตาท่านบอก
เจ้าวาดท่านบอกแล้วก็มาสำรวจเรื่องการฉีดวัคซีนของพระด้วย
ผู้หญิงคนนั้นถามพระที่วัดถามท่านเจ้าวาด
บอกหลวงพ่อฉีดวัคซีนโควิดหรือยัง หลวงพ่อบอกอัตมาฉีดไปสามเข็มแล้ว
เอ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยที่วัดฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในกุฏิหรือยัง

ทางวัดก็บอกยังไม่ได้ฉีดเลยโยม ผู้หญิงคนนั้นบอกไม่เป็นไร
งั้นเดี๋ยวฉีดให้แล้วก็เข้าไปบอกเดี๋ยวเริ่มต้นจากกุฏิของท่านเจ้าวาดก่อน
ซึ่งในกุฏิเนี่ยท่านเจ้าวาดท่านมีเงินในอังสะนะ
อยู่ในกระเป๋าในอังสะเนี่ยหกหมื่นเจ็ดพันบาท

ผู้หญิงคนนั้นเข้าไปเนี่ยทีแรกบอกน่าจะฉีดสักครึ่งชั่วโมง
เข้าไปไม่ถึงสิบนาทีออกมาแล้วเดินออกไปแล้วขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเลย

หลวงพ่อรีบเข้าไปดูในกุฏิ อังสะยังอยู่ที่เดิมแต่เงินหายหมดเลยฮะท่านผู้ชมครับ

ท่านบอกว่าท่านเก็บเอาไว้รักษาตัวนะฮะ
เพราะว่าตาข้างซ้ายท่านเนี่ยเป็นต้อหินจนตาบอด ไม่มีเงินก้อนนี้แล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอาจจะต้องตาบอดต่อไปหรือเปล่า

ฌาปนกิจนะ มันมาเก็บเงินสงฆ์สัมพันธ์ สงฆ์ซอยสงฆ์อาตมาก็เลยไปเอา อังสามามา เบิ่งแล้วมัน
แต่แล้วกับพระกับเจ้าไม่เว้นเลย

ใช่ท่านบอกสงสัยเนี่ยอัตมาต้องตาบอดอย่างนี้ไปตลอดแล้วละมั้งเนี่ยหกหมื่นกว่าบาทหายไปเลยนะฮะ
อีกวัดหนึ่งเนี่ยพอเขาทราบข่าวกันเขาบอกโอ้โหไม่ใช่แค่วัดโพตากนะ วัดสุมนามัยนะครับ โดนเหมือนกันเลยฮะ ผู้หญิงคนเดียวกันเลยมาเหมือนกันเลยทำทีบอกเป็นเจ้าหน้าที่ จะมาดูเรื่องของโควิดแล้วขโมยพระสงฆ์ไปวัดนั้นโดนไปสามหมื่นกว่าบาท นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเดือนกุค่ะ มภาพันธ์นะครับแต่ว่าวัดล่าสุดเนี่ยวัด